เอาต่อไปบ้านเช่าครับ

ให้ผู้หญิงหน้าตาดีเช่าอยู่กับสามีอยู่กับลูกนะครับ
เช่าสามปีแต่อยู่สิบเดือนแล้วหนีนะครับ
เอาดูสภาพบ้านก่อนก่อนจะดูว่าติดค้างอะไรอยู่บ้าง
เขาบอกว่าเหมือนมาพังบ้านเขา

ผู้เช่าเป็นผู้หญิงหน้าตาดีชื่อบี

ค้างค่าเช่าเดือนครึ่งเป็นเงินหมื่นห้า
แต่ว่าค้างค่าน้ำค่าไฟเก้าเดือนเป็นเงินกว่าสี่หมื่นกว่าบาทครับ

โอ้โห จุกฮะจุก

ถูกทุบทำลายผนังประตู
พ่นสีสาดสีตามพื้นตามผนังบันไดนอกจากนี้ยังเทปูนทับกระเบื้องชั้นหนึ่ง
เพื่ออะไร สิบเดือนนี่ทำขนาดนี้เลยเหรอ?
ทำทำไมเนี่ย เทปูนทับ กระเบื้องเนี่ย แล้วตัดสายเมนไฟด้วยนะ ทำทำไมใช่ทำทำไม
หลอดไฟก็เอาออกแล้วก็หนีไป
ทีมข่าวติดต่อไปยังว่าที่ร้อยตรีนฤนาจิระประยุทธ์นะครับท่านเป็นเจ้าของบ้าน
เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าเขาประสบปัญหาใหญ่เลยนะ
จากความเสียหายของบ้านที่ไม่สามารถจะปล่อยให้เช่าได้มาหลายเดือนแล้ว
อยากจะขอความช่วยเหลือจากสื่อมวลชน
ไปแจ้งความแล้วทุ่งครุไปแจ้งแล้วแต่คดีไม่คืบเลย
ทั้งที่ให้ข้อมูลแล้วก็หลักฐานร้อยเวรไปครบถ้วนแล้วนะ
เอาอะไรเสียหายบ้างล่ะพี่
ก็เห็นว่าค่าไฟเนี่ยสูงไปถึง สามหมื่นแปดพัน กว่าบาท แล้วก็ค่าน้ำอีก
แต่ว่าค่าน้ำเนี่ยก็คือยังพอรับได้
เราก็ทำการจ่ายไป จ่ายไปเรียบร้อยแล้ว
พี่นรุนาศบอกว่าถ้าบีดูอยู่
บีคือคนเช่าเขานะถ้าบีดูอยู่นะอย่าหนีเลย
เข้าใจว่ามีปัญหาทางการเงินนะครับ
เพราะว่าระยะหลังเนี่ยคือจ่ายค่าเช่าช้า
แต่การมาทุบทำลายมาพังบ้านพี่เนี่ย
ฟงค่าไฟอะไรพวกนี้นะฮะ

คือเรียกร้องให้กลับมาเจรจากันว่างั้นเถอะครับ